สำหรับไทยรัฐเจาะประเด็นประเด็นแรกวันนี้นะคะ
ไปดูความเดือดร้อนของภรรยาของผู้เสียหายรายหนึ่งนะคะ
ซึ่งเขามาร้องต่อไทยรัฐทีวีบอกว่า
สามีของเธอโดนชนแล้วหนีตั้งแต่ สิบเก้า ธันวาคม สองพัน
และเมื่อชนแล้วเนี่ยคู่กรณีก็หลบหนีไปนะคะ
แต่พอตามตัวคู่กรณีเจอคู่กรณีโยนให้ทางบริษัทประกันรถยนต์

ตัวของเธอเองเนี่ยบอกว่าตอนนี้ก็ต้องออกจากงานไม่มีรายได้มากว่าสองเดือนแล้ว
สามีเธอเองต้องผ่าตัดสมองและร่างกายซีกซ้ายก็อ่อนแรง
ยังคงต้องรักษาตัวจนถึงตอนนี้นะคะ
ไปดูคลิปภาพเหตุการณ์ของเหตุการณ์นี้กันก่อนค่ะ
นี่เลยค่ะนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ย้อนไปบริเวณปากซอยรามอินทรา ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง ถนนรามอินทรา มุ่งหน้ามีนบุรีนะคะ
รถเก๋งคันนี้เนี่ยค่อยเบียดขวาไป
แล้วก็เลยไปชนรถจักรยานยนต์ของนายธนภูมิ
ประยูนจนล้มลงและจากนั้นรถเก๋งขับรถหลบหนีค่ะ
ซึ่งนางสาวสุชยาพฤกษิณหรือเอภรรยาผู้บาดเจ็บบอกว่า
ยังโชคดีนะคะที่มีผู้หวังดีส่งคลิปมาให้
เธอเลยสามารถตามตัวคู่กรณีจนเจอ
แต่กว่าจะเจอได้เนี่ยก็ใช้เวลาถึงกว่าหนึ่งสัปดาห์
ระหว่างที่ตามหาตัวเนี่ยคู่กรณีไม่มาแสดงตัวเลยนะคะ
ว่าได้ชนสามีของเธอ
อาการของนายธนภูมิสามีของเธอตั้งแต่เกิดเรื่อง
ก็เข้าออกออกโรงพยาบาลมาสามครั้งแล้วค่ะ
ครั้งแรกคือวันเกิดเหตุเนี่ยต้องผ่าตัดสมองเอาเลือดที่ข้างออก
ก็พักหลายวันจนกระทั่งมาพักฟื้นต่อที่บ้าน

ก็เลยไปให้อีกโรงพยาบาลหนึ่งดู

เธอเลยพาสามีออกมาแล้วกลับไปโรงพยาบาลเดิมที่ผ่าตัดสมองสามี
แล้วก็พักรักษาตัวอยู่จนถึงตอนนี้
เพราะว่ามีอาการคือฝั่งซ้ายเนี่ยอ่อนแรงยกแขนขาก็ไม่ได้นะคะ
ฟังเสียงของภรรยาผู้บาดเจ็บหน่อยค่ะ
ก็ไปที่โรงพยาบาลก็คือยอดยอดที่เช็คมาก็คือประมาณสามถึงสี่แสนบาทที่หมดไปในการรักษาแฟนหนู
ทางด้านคู่กรณีหลังทราบเรื่องทีแรกยังไม่เซ็นรับทราบข้อกล่าวหานะคะ
ตอนที่ไปไก่เกลี่ยกันที่โรงพักก็ให้ทนายไปเจอ จนคุยกันไปคุยกันมาก็ยกให้ทางบริษัทประกัน
เป็นคนรับผิดชอบไปทั้งค่าสินไหมค่ารักษาพยาบาลแต่ตอนนี้เรื่องค่าสินไหมยังไม่สามารถตกลงกันได้ค่ะ
คุณเอ๋ก็บอกว่าตอนนี้แม้ร่างกายสามีจะอ่อนแรงแต่หมอแจ้งว่าก็ยังมีโอกาสที่จะดีขึ้น
ถ้าได้รับการรักษาที่ถูกต้องในช่วงหกเดือนซึ่งการที่เธอมาเรียกร้องครั้งนี้
ก็เพื่อต้องการให้คู่กรณีเข้ามาดูแลให้มากกว่านี้เพราะเสาหลักของครอบครัวได้รับบาดเจ็บ
ไม่รู้ว่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ และไม่รู้ว่าจะพิการหรือไม่นะคะ
ไม่ต้องการให้สามีพิการต้องการให้ได้รับการดูแลรักษาอย่างดี
อกจากนี้เธอก็ต้องออกจากงานและยังมีลูกเล็กอีกหนึ่งคนตอนนี้รายได้เลยเป็นศูนย์เลยค่ะ
แล้วก็ต้องมาพักอาศัยที่ห้องพี่สาวอยู่ชั่วคราวในตอนนี้นะคะ ฟังเสียงของภรรยาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งหนูก็ขอความเห็นใจกับคู่กรณีกับทาง แต่เขาก็เงียบเฉยอีก
ตั้งแต่เมื่อไหร่ครั้งสุดท้ายที่คุย อ่าครั้งสุดท้ายเมื่อ
ที่คุยก็เมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อน
แล้วก็ล่าสุดนี้ก็คือเมื่อคืนนี้หนูส่งข้อมูลไปในทางไลน์ทั้งสองทั้งสองทั้งสองแบบ
คือทั้งคู่กรณีและทั้งประกัน
เขาบอกว่าเขาต้องทำงานเป็นขั้นตอนนะคะ
เขาบอกว่า หมอก็ยังไม่ได้สรุปว่าเป็นทุกคนภาพ

ถ้าหกเดือนนี้เราสามารถทำถูกวิธีหรือกายภาพ
อาจจะช่วยเขาอาจจะเขาอาจจะไม่ต้องติดเตียงก็ได้
ซึ่งหนูก็ไม่ได้ต้องการให้เขาเป็นคนพิการ
ในส่วนคู่กรณีหนูก็พูดให้เขาเข้าใจแบบนี้

ถ้าคู่กรณีเขาไม่มาชนครอบครัวหนู
หนูก็ไม่ต้องมาเดือดร้อนอย่างนี้
วกกับหนูก็มีลูกอีกหนึ่งคน

ลูกหนูกับแฟนหนูจะอยู่ไง
วันนี้นะคะทางคุณเอ๋เนี่ยนะคะโทรไปหาคู่กรณี

ใครนะ เอค่ะ เอ้ยผมไม่มีเวลาคุยกับคุณหรอก

เช็คเอาท์จากโรงพยาบาลแล้วเอ๋อ
ไม่รู้จักคุณ ไม่รู้จักได้ไงคะคุณชนคุณธนภูมินั่นไง
เนี่ย ไม่รู้จักหนูได้ยังไง

แฟนหนูยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ตอนเนี้ย ทางภรรยาคนเจ็บค่ะ
เธอก็บอกว่าตอนนี้ก็ท้อแต่ก็ยังสู้นะคะเพราะว่ายังมีแฟนและลูกที่อยู่กับเธอ
หวังว่าจะได้รับความยุติธรรมและได้รับการดูแลที่ดีกว่านี้ ส่วนด้านคดีค่ะ
ก็แจ้งความที่สอนอคณะยาวแต่ก็ยังไม่คืบหน้านะคะ